เหตุการณ์นี้กู้ภัยที่ระยองเนี่ยก็รับโทรศัพท์รับแจ้งเหตุ
ปลายสายเนี่ยบอกว่ากูภัยผมเจอศพเน่าเปื่อย

กู้ภัยรับแจ้งเหตุปุ๊บไปเลยฮะ
ไหนตรงไหนชี้ให้ผมดูดิ ไหนศพอะ มันไม่มีไหนชี้ดิชี้ดิ คนเสียชี
วิตอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ครับผม มันมันมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็น
ไม่ใช่เหรอ ปวกแทะไปหมดแล้ว อ๋อพี่อ่าเบื้องต้นพี่ดื่มมาไหม ไม่ดื่ม หมดแทะหมดนะครับ ครับผม ไม่ดื่ม

เห็นนี่นี่พี่เขาชี้อยู่นี่ไง

ถ้าเกิดพี่เห็นจริงพี่ต้องไปอยู่กับพี่เขาแล้วนะ

ไม่เออโอ้โหนี่เขาชี้นี่ไง

เขากำลังจะบอกว่าเคยอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ปลวกมันแท้ไปแล้ว
แท้ศพด้วยเหรอ เออนั่นน่ะสิ
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับผู้ชายคนนี้โทรแจ้งไปที่กู้ภัยของระยอง

ผู้ชายคนนี้ก็เลยพามาดูนี่ไงพี่กู้ภัยมาดูสิ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จริง

นี่เกิดขึ้นแถวพื้นที่ปลวกแดง ครับ

พี่คงเกษมอายุยี่สิบแปดปี

เขาแจ้งก็ต้องมาเนี่ยนี่พี่คงเสม
เขาแจ้งก็ต้องมามาถึงปั๊บเจอเลย

ก็ถอนกำลังกันดิถอนกำลังกัน
คือมาทราบประวัติภายหลังว่าผู้ชายคนนี้

พูดจาแบบว่าเพ้อไป

พี่กู้ภัยวันต้องเจออะไรบ้างเนี่ย เออ